ต้องพาผู้ชายคนนี้มาหาหมอ

คือไปฉีดน้ำมันมะกอกมา

ตอนที่เขามีอะไรกับเมียแล้วมีลูก
ตอนนี้ลูกพอเกิดขึ้นมาโตขึ้นมาเนี่ย

มันเกี่ยวกับที่ผมเคยไปฉีดอะไรหรือเปล่า

เพราะว่าอันนี้คือรูปอวัยวะเพศเขา

แล้วก็มีบางส่วนเน่าด้วยนะครับ

พานายเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบเก้า ปี
โดยนายเอเล่าให้ฟังบอก แปดถึงเก้า ปีก่อนนะ

เพิ่มขนาดกันทุกคนเลยทั้งยี่สิบคนเลย
โดยเพื่อนสนิทคนหนึ่งเป็นผู้ทำการฉีดให้
เราก็มั่นใจในฝีมือของพวกนั้นนะ

ปีให้หลังเขามีภรรยามีลูกสองคน

ลูกทั้งสองคนป่วยบ่อยไม่ค่อยแข็งแรง

ป่วยเป็นโรคถุงน้ำดีอุดตันในตับ
ผมก็เลยเชื่อว่าไอ้น้ำเชื้อของผมเนี่ย

แล้วมันทำลายอะไรบางส่วนของน้ำเชื้อของผม
ระยะหลังนะอวัยวะเพศผมเป็นแผลผู้พอง

ตัดสินใจไปหาหมอที่จังหวัดนครปฐม
ซึ่งหมอให้ยาฆ่าเชื้อกลับไปกินที่บ้าน

หมอบอกแบบนี้ถามเลย
หากต้องตัดอวัยวะเพศทิ้งภรรยาคุณรับได้หรือไม่

ผมนะคุณนี่มันกล่องดวงใจของผมเลย
ผมก็เลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง

ก็เป็นปกติครับ ที่ไปวันแรกเขาก็บอกว่าถ้าเกิดหมอจะตัดจะว่าอะไรไหมอะไรประมาณ

นั้นรู้สึกไงมาบอกว่าถูกตัดใจเราเป็นไง
ยดดีครับพี่ คือเหมือนเราก็เครียดแล้วก็
ทางภาพคุยกัน
ช่วงแรกเลยที่ฉีดเข้าไปแล้วมันมีความรู้สึกยังไงบ้างในตอน

ว่าใครที่ฉีดซิลิโคนน้ำมันมะกอกหรือว่าขี้พึ่ง
ซึ่งส่วนใหญ่ฉีดแรกไม่เป็นอะไร
มันจะเริ่มมีอาการผิดปกติ ห้าถึงสิบ ปีหลัง

เคสของคุณเอหมอจะรักษาให้
โดยวิธีการในการใช้ยาฆ่าเชื้อตัดแต่งแก้ไข
เอาสารแปลกปลอมออกยืนยันว่าไม่ถึงขนาดที่ต้องตัดฮะ
ไม่ถึงขนาดที่ต้องตัดกล่องดวงใจฮะ
คุณกันจอมพลังบอกว่าหลังได้รับการติดต่อจากคุณเอ
เพื่อขอความช่วยเหลือก็มองว่าต้องได้รับการดูแลจากแพทย์โดยด่วน
แล้วก็ฝากเตือนถึงผู้ชายทุกท่านนะ
อย่าไปฉีดไอ้สารแปลกปลอมอะไรเข้าไปในของของคุณ